มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
สงขลาแล้วก็นราธิวาสตอนนี้
ยังต้องใช้คำว่าวิกฤตนะคะ
ที่แรกไปดูกันก่อนเลยนะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มีการประกาศเป็นพื้นที่
ภัยพิบัติน้ำท่วมขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
นายสุรพลพร้อมมูลผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ประกาศเขตภัยพิบัติน้ำท่วมทั้งจังหวัดแล้วค่ะ
หลังจากที่ในพื้นที่โอ้โหคุณทัศนัยคุณดูสิ
เกือบมิดหลังคาแล้วนะเกือบ มิดหลังคาคุณบางจุดเนี่ยสูงประมาณสองเมตรเลยนะ

ค่ะ ฝนเนี่ยตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องทำให้น้ำก็ระบายไม่ทันเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนกันนี่แหละค่ะ
ส่วนพื้นที่วิกฤตแล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
คืออำเภอสุไงโกลกซึ่งรับอิทธิพลจากน้ำป่าเทือกเขาสันกลาคิรี
ท่วมบ้านเรือนริมตลิ่ง แปด ชุมชน ระดับน้ำสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวบ้านก็ต้องขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินไปอาศัยที่ศูนย์อพยพชั่วคราว

นอกจากนี้ยังมีพื้นที่วิกฤตอีกสองอำเภอคืออำเภอระแงะแล้วก็อำเภอเมืองด้วย
ผู้บังคับการกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือแล้วก็กำลังพล
นำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่ม
ต้องนำลงเรือท้องแบนลุยน้ำเข้าไปเลยนะ
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เขาไม่สามารถออกมาข้างนอกได้
โดยเฉพาะบ้านสารวดีอำเภอยี่งอ
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเบื้องต้นคุณดูดิ

ข้าวของมันก็อยู่ไม่ได้มันก็เปียกน้ำหมดเลยนะครับ
มาดูที่ปัตตานีกันต่อคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากว่าน้ำเหนือจากจังหวัดยาลานั้น
ยังคงไหลมาสมทบในแม่น้ำปัตตานีอย่างต่อเนื่องครับ
ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ก็ทำให้ระดับน้ำนั้นสูงขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวกรากด้วย
นอกจากนี้ยังได้รับรายงานจากเขื่อนจังหวัดปัตตานี
ว่าระดับน้ำได้ไหลล้นออกมาจากสปิงเวย์ครับ
ส่งผลให้ที่อำเภออยู่ใกล้เคียง
ทั้งอำเภอยะรังอำเภอแม่ลานถูกน้ำเข้าท่วม
แล้วก็ขยายวงกว้างเพิ่มจากเมื่อวานนี้
อำเภอเป็น สิบเอ็ด อำเภอแล้ว
แต่ว่าวันนี้ระดับน้ำสูงขึ้นรวดเร็วมากครับ

ทำให้ต้องซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปกักตุนไว้

ขณะที่โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามเขต
หยุดการเรียนการสอนไม่มีกำหนดเจ็ดแห่งด้วยกันครับ
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขรา
นำรถบรรทุกน้ำสูบระยะไกล
ลงไปที่ชุมชนบ้านตรีมิตรครับ
ที่ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยาลาครับ
เพื่อเร่งระบายน้ำในพื้นที่ที่ท่วมขังก็ไปสูบน้ำออกนะครับ
ในอำเภอเมืองยาลากล่าวว่าได้ประสานไปยังปพเขตสิบสองสงขรา
เพื่อขอรถบรรทุกสูบน้ำระยะไกล๑คัน
ว่าจะสามารถช่วยเหลือในการบรรเทาความเด็บร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้
อุบลพงศ์ประยูนชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่รุ่มรับน้ำครับ
ไม่มีเส้นทางระบายน้ำทำให้เกิดน้ำท่วมทุกปี
เนื่องจากว่ามีการซื้อที่ดินปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน
และเมื่อน้ำท่วมขังเป็นเวลานานก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ

เวลาเดินลุยก็มีอาการคันทำให้เกิดโรคทางผิวหนังตามมาด้วย
ไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะคือที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาค่ะ
ในพื้นที่คือฝนก็ยังคงตกเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะถนนสายเทพาลำไพร
พอนักข่าวลงไปสำรวจตรงจุดนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ส่วนบริเวณแยกหน้าที่ว่าการอำเภอเทพาจุด
จุดนั้นรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แล้วก็พื้นที่ที่เรียกว่าวิกฤตที่สุดคือตำบลลำไพร
เกาะสบาท่าแมงลักแล้วก็ตำบลสกอมค่ะ
มีน้ำท่วมทั้งบ้านแล้วก็โรงเรียน
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือน
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็ได้สั่งหยุดการเรียนการสอน

เบื้องต้นสำนักงานบรรเทาสาธารณภัย
แล้วก็รถของเจ้าหน้าที่ทหารก็เข้าไป
ตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือคนในพื้นที่แล้วด้วยค่ะ